ดูข่าวนี้กันหน่อยละกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะครับ
ซึ่งมันก็เป็นกระแสมาช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บอกว่าครูสอนคอมคนนึงคือชวนเด็กเข้ากลุ่มลับ
แล้วก็ไปประมาณว่ามีเซ็กแลกเกรดเนี่ย

ทางศาลจังหวัดระนองเนี่ยอนุมัติหมายจับครูคนนี้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้มีการพูดถึงในโลกโซเชียลค่ะ
ก็ใช้แฮชแท็กโรงเรียนรั้วฟ้าขาวแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการพูดถึงคุณครูที่สอนคอมพิวเตอร์เนี่ย
ชวนลูกศิษย์เข้ากลุ่มลับในกลุ่มลับนั้นก็จะแจกคลิปโป๊
มีเพศสัมพันธ์หมู่ชายหญิงอะไรแบบนี้
แล้วก็มันเหมือนกับว่าชวนเด็กมามีเซ็กแลกเกรดนะคะ
แล้วทีนี้พอโรงเรียนรู้ก็เลยมีการออกประกาศมา
ให้ครูคนนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงด้วย
ทีนี้ค่ะเมื่อวานทางโรงเรียนเขาก็ออกประกาศเพิ่มเติมด้วยนะ
บอกว่าใครที่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับครูคนนี้

เดี๋ยวจะเก็บรักษาข้อมูลของคนที่ส่งมาเป็นความลับนะ

หมอปลาหมอปลาทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์แล้วก็โกบอย
ไปเลยค่ะไปที่โรงเรียนต้นสังกัดโรงเรียนนี้
แล้วก็จะให้จัดการแบบเด็ดขาดเลย
คือหลักฐานเอาจริงนะหลักฐานที่หมอปลาได้ดู
ทนายภัยศาลได้ดูโกบอยได้ดูคือมันชัดมาก
แล้วทีนี้ก็เลยไปสอบถามกับทางนางสาวิตา
ซึ่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
ซึ่งรักษาการผอก็บอกนะคะบอกว่ากระแสในโลกโซเชียลน่ะ
คนที่ถูกกล่าวถึงเป็นครูอัตราจ้าง

ประวัติของครูอัตราจ้างคนนี้ไม่เคยมีประวัติเสียหายเลย

แต่พอเกิดเรื่องขึ้นโรงเรียนก็ต้องออกคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบฟังรักษาการผอพูดหน่อยค่ะ
กรรมการก็จะเขียนรายงานแล้วก็แจ้งมา

เดี๋ยวเราก็จะแจ้งหน่วยงานต้นสังกัดนะคะว่าว่าเป็นยังไงนะคะ
ไม่ว่าเขตพื้นที่หรือท่านผู้ว่า
แล้วก็ที่ผ่านมานะคะท่านพมแล้วก็ท่านบ้านพักเด็กนะคะ
เข้ามาเข้ามาหาข้อมูลก็ช่วยช่วยเราอยู่ส่วนหนึ่ง
นะคะก็เข้ามาช่วยดูแลเรา
นี่ค่ะรักษาการผอบอกแบบนี้
หลังจากนั้นหมอปลาโกบอยทนายภัยศาล
ก็ไปที่สพเมืองระนองนะคะไปแจ้งความเอาผิด

เพื่อเอาหลักฐานนี้ประกอบสำนวนข้อได้จริงต่าง
แล้วก็ล่าสุดนะคะวันนี้เนี่ยศาลจังหวัดระนองอนุมัติหมายจับ
นายเอกพฤษครูคนนี้แล้ว
ข้อหาก็คือกระทำผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดอันมีลักษณะลามก
และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ส่วนทางด้านผู้การจังหวัดเนี่ยนะคะผู้การจังหวัดระนองเนี่ย
บอกว่าผู้ต้องหาตามหมายจับคนนี้
เป็นครูอัตราจ้างในตำแหน่งอาจารย์ที่สอนคอมพิวเตอร์
ดังนั้นทางกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็ได้เข้าร่วมสืบสวนแล้วก็มีพยานหลักฐาน
ว่านายเอกพฤษคนนี้เป็นผู้กระทำผิด
ก็เสนอสารเพื่ออนุมัติหมายจับ
พอเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็จัดกำลังออกเป็นหลายชุดเลย
เพื่อนำตัวนายเอกพฤษผู้ต้องหาคนนี้มาดำเนินคดี
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เจอตัวนะ
ก็คาดว่าน่าจะกบดันอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ได้ทราบต่อไปด้วยนะคะครับ